พูดถึงเรื่องหวยนะคะต้องบอกเลยว่าไม่เป็นอันทำอะไรเลย

ต้องนั่งลุ้นกันว่าจะออกเลขอะไรเป็นยังไงคุณได้ซื้อกับเขาบ้างไหม
ดีใจมากเลยแน่นอนค่ะถูกหวย จริงหรือเปล่า
จริงค่ะพรุ่งนี้จะนำเอาหวยไปขึ้นรางวัล

เมื่อวานนี้ได้ดูรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีของเรา

เขาใบ้เลขเด็ดนะคะที่มาจากน้องมายู
น้องมายูเขาโพสต์ท่าเลขลักษณะเลขสามกับเลขสอง
ซึ่งก็ตรงกับช่องไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะคะ
งานนี้นอกจากแฟนคลับจะกรี๊ดในความน่ารักของน้องมายูแล้ว
กรี๊ดกับความแม่นเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ
หนูน้อยมายูลูกสาวสุดที่รักของพ่อหนุ่มกัญชัย
เรียกความนิยมจากแฟนคลับได้อีกตรึมเลยล่ะค่ะ
เพราะนอกจากความน่ารักน่าชังที่มีอยู่เป็นทุนเดิมแล้ว
หนูน้อยวัยไร้เดียงสายังกลายเป็นสาวน้อยเลขเด็ด

เมื่อคุณพ่อหนุ่มโพสต์ภาพลูกสาวชูนิ้วในลักษณะเลข๓กับเลข๒

พร้อมกับเผยถึงที่มาที่ไปของเลขเด็ด
ที่ลูกสาวให้ในรายการข่าวใส่ไข่
ก่อนการออกสลากินแบ่งรัฐบาลเพียง๑วัน
หลังจากโพสต์ภาพนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์
ว่าคุณยายของเขาฝันถึงน้องมายู
และได้อุ้มไปทำบุญที่วัดจนเจอเลข
ปรากฏว่าคุณยายของฟอลลอเวอร์คนดังกล่าว
ถูกหวยได้รับเงินไปเกือบเก้าหมื่นบาทเลยทีเดียว
และล่าสุดผลการออกเลขท้ายสองตัว
งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคม

ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับที่ติดตามรายการ

เพราะน้องมายูให้เลขแม่นอย่างกับตาเห็น
เลข๓๒ยังตรงกับหมายเลขของช่องไทยรัฐทีวี
ที่ถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกด้วย

สมหวังรับทรัพย์กันไปแบบเต็มเลย
ล่ะค่ะ ลูก ลูกให้โชค

ก็มายูบอกหวยถูก

คือผมถามว่าเลขอะไรเขาก็ทำมืออย่างเงี้ย
ผมก็เลยถ่ายรูปแล้วก็มาลงบอกว่าเนี่ยนางกำลังพยายามบอกเลข
ว่าเลขก็คือตาดีได้ตาร้ายเสียก็ไปดูเองนะ

พอหลังจากที่ออกมาเลขออกมาใช่ไหมครับ
ก็จะมีคนมาบอกว่าให้เปิดตำหนักเลย
มาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะเอาแป้งไปขูด

เออก็ก็ก็เอามาให้ก็ได้

บางทีเงินก็เก็บเอาไว้เถอะ ว่างวดหน้า
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนติดตามได้ในข่าวใส่ไข่แล้วกัน